คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องร้อนจริงนะคะ

เรื่องของการตั้งพักการเมืองพักทหาร
มีการรองรับการสืบทอดอำนาจของคอสชหรือเปล่า

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ท่านก็พูดว่าดูสถานการณ์ก่อนดูก่อน
ก็คล้ายกับพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ตอบบอกว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน

ในการจะตั้งพักการเมืองพักทหารเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวการเมืองของเราก็เลยย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์เลย
เส้นทางทหารกับการสืบทอดอำนาจในแวดวงการเมืองนะคะ

มืองเขายังไม่ได้คิดตอนนี้อะนะ ดูสถานการณ์ไปก่อน มีเวลาทั้งปี วันนี้บ้านเมืองต้องการความสงบ ทำไมจะต้องไปยืนยันจากคุณนะ เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าคสชจะไม่ไม่ยุ่งการเมือง เออก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าจำเป็น ก็จะต้องตั้ง
ท่ามกลางความชัดเจนว่าคอสชยังไม่ปลดล็อกให้กับพรรคการเมือง
ได้เดินหน้าเตรียมความพร้อมเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง
มาพร้อมเสียงวิจารณ์กับประเด็นการจัดตั้งพรรคการเมือง
เพื่อสนับสนุนและสืบทอดอำนาจให้คอสช.
ที่ถูกนำมาพูดถึงเป็นระยะ
เพราะห่วงเวลานับถอยหลังรอวันเข้าสู่การเลือกตั้งตามรถแมพของคสช.
หัวเรือใหญ่ของรัฐบาลไม่ได้ปฏิเสธเสียงแข็งเหมือนที่ผ่านมา
ถึงโอกาสการเข้าสู่เวทีการเมืองในอนาคต
ย้อนกลับไปหลายยุคหลายสมัยพักการเมืองถูกตั้งขึ้น
เพื่อรองรับและสนับสนุนการอยู่ต่อในอำนาจของทหาร
เริ่มแรกทหารเข้าไปนั่งคุมบังเหียนเป็นหัวหน้าและกลไกภายในพรรค
ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำรัฐบาลแต่ไม่เป็นที่ยอมรับ
สุดท้ายก็จบลงด้วยการรัฐประหาร
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย พรรคเสรีมนังคศิลา พรรคทหารพรรคแรก
กับชัยชนะการเลือกตั้งที่ไม่เที่ยงธรรม เกิดการเดินขบวนประท้วงของประชาชน
ส่วนปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พรรคสหประชาไทยที่รองรับการคงอยู่ในอำนาจของทหาร
แต่ด้วยคะแนนเสียงที่ไม่ท่วมท้นที่จะสามารถเป็นแก่นำเพียงพักเดียว
จึงต้องจัดตั้งรัฐบาลผสม
ปัญหาวุ่นวายจึงตามมาไม่สิ้นสุดทั้งการต่อรองผลประโยชน์
รวมถึงปัญหาความไม่ลงตัวในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
แตกต่างจากพรรคสามัคคีธรรมในปี สองพัน
ได้ตั้งขึ้นท่ามกลางเสียงวิจารณ์
เพื่อสนับสนุนคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรอสช.
แต่ครั้งนี้ไม่มีทหารเป็นผู้นำพัก
ถอดบทเรียนการไม่ยอมรับของประชาชน
จากการตั้งพักการเมืองที่ผ่านมา
แต่ผลความล้มเหลวก็ไม่ต่างกัน
จากความไม่เป็นเอกภาพในการจัดตั้งรัฐบาล
เมื่อผู้นำถูกข้อคอรหาเรื่องยาเสพติด
ในที่สุดแก่นำพักร่วมรัฐบาล
ได้เสนอชื่อพลเอกสุจินดาคราพยูน
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน

เพราะนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนต้องการ

วังวลการตั้งพรรคการเมืองเพื่อทหาร
ให้หลังเหตุการณ์รัฐประหารยังมีต่อเนื่อง
โดยสองปีภายหลัง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
พรรคมาตุภูมิก่อตั้งขึ้นโดยมีพลเอกสนธิบุญยรัตกริน
อดีตหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคอมช.

แต่ครั้งนี้ต่างจากครั้งที่ผ่านมา
เพราะบทบาทของพลเอกสนทิไม่ใช่ในฐานะผู้นำรัฐบาล
ขณะเดียวกันยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
เนื่องจากการทำหน้าที่ในฐานะสอสอ
โดดเด่นเรื่องการแก้ปัญหาให้กับประชาชน
แต่เป็นการเสนอกฎหมายว่าด้วยการปรองดองแห่งชาติ
หรือกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับตัวเอง
แม้สถานการณ์จากวันนั้นถึงวันนี้จะไม่เหมือนกัน
เพราะมีปัจจัยอื่นเป็นตัวแปรที่โดดเด่นกว่า
แต่เส้นทางของทหารผ่านกลไกของพักการเมืองที่ผ่านมา
เป็นภาพสะท้อนได้ชัดเจน
ว่าหากจะเข้าสู่เวทีการเมืองและการบริหารประเทศ

เพื่อคลี่คลายปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยคงไม่เพียงพอ

และรู้ปัญหาที่แท้จริงของประชาชนมากพอ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี